มาตรการในการผ่อนปนมันก็เข้าสู่ระยะที่สองกันแล้ว
ทีนี้เนี่ยหลายคนเขาก็ไปเดินเที่ยวห้าง
ผมยังไม่ได้ไปแต่คนนี้ไปแล้ว
ไปสำรวจมาว่าเขามีมาตรการยังไงบ้าง
มันก็มีวิธีการเช็คอินเช็คเอาท์
ยังกับเข้าโรงแรมบางคนบอกเฮ้ยมันยุ่งยากหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ

คือในทุกบริการร้านค้าต่างเนี่ย
จะต้องเก็บประวัติบันทึกจำนวนผู้ใช้บริการ
จำกัดปริมาณผู้ที่จะมาใช้บริการด้วยเพื่ออะไร
ไม่ให้มันแออัดเข้าไปอัดกันเยอะ
ไม่ได้มันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนะครับ
การใช้ชีวิตวิถีใหม่ยังไงดี
สำหรับการไปห้างสรรพสินค้าวิถีใหม่
เราจะต้องลงทะเบียนเข้าออกห้างผ่านทางเว็บไซต์

ฟังแล้วไม่อยากไม่อยากทำบางทีกลัวมันยุ่งยาก

คุณผู้ชมไปที่ห้างนะไม่ต้องกลัว

เขาจะมีเจ้าหน้าที่มีคนของทางห้างเนี่ย

ถือให้เลยคุณแค่เปิดมือถือสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมเนี่ย

เปิดไปที่รูปกล้องถ่ายรูปคุณผู้ชม

ไม่ต้องเข้าไปที่แอปอะไรใดทั้งสิ้นนะ
ดกล้องถ่ายรูปแล้วคุณก็เอาโทรศัพท์เนี่ย
มันก็จะขึ้นลิงก์ให้คุณเข้าไปเช็คอินได้เลย

พอเรากดเช็คอินมันก็จะมีข้อตกลง
แล้วก็ความยินยอมในการกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
เพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลเรื่องของการเข้าไปในร้านแค่นั้นเอง
เขาไม่ได้ต้องการข้อมูลอะไรของคุณผู้ชมมากไปกว่านั้นนะ

เฮ้ยก็ฉันไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟน
บางคนก็ต้องเห็นใจนะเขาไม่ได้ใช้แบบสมาร์ทโฟนอะไรแบบนี้

คือทางห้างเขาก็จะมีจุดให้ลงชื่อ
ในการเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ติดต่อ
เท่านั้นเองเขาขอแค่นั้นจริง

คุณอย่าลืมเช็คเอาท์นะ
เดินเที่ยวห้างเสร็จแล้วอยู่เดินกลับบ้านเลย

อย่าลืมอย่าลืมเช็คเอาท์กันด้วย
เพราะว่าเขาต้องมีการเช็คเอาท์กันจำนวน
ของคนที่ใช้บริการ จะได้รู้ว่าช่วงเวลานั้นเข้ากี่คนออกหรือยัง ก็คือตอนเช็คเอาท์ต้องสแกน คิว อาร์ Code ด้วย เหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมเช็คอินยังไงเช็คเอาท์อย่างนั้นเลย
มันก็จะมีช่องให้คุณผู้ชมประเมินด้วย

เขาไม่ได้บังคับแต่ผมแนะนำนะ

เขาจะได้ทำการพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับ

มันเกิดการแพร่ระบาดในจุดที่คุณผู้ชมไป
ทีนี้เขาจะส่งข้อความ

ถ้าสมมุติคุณไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
คุณสามารถไปตรวจโรคโควิดสิบเก้า

อันนี้สำคัญมากแล้วเขาก็จะบอกจำนวนคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันว่าคนมันเยอะมันน้อยขนาดไหน
เพราะว่าถ้าคนเยอะเนี่ยทางห้างสรรพสินค้าเองเขามีมาตรการก็คือว่าไม่อยากให้คนเข้าไปเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันเยอะ
แล้วตามห้างเนี่ยเขาก็จะมีคนคอยให้คำแนะนำตลอดว่าเนี่ยลงบันไดเลื่อนแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างกันนะหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
สู้ไปด้วยกันไทยชนะ

แน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านสะดวกซื้อหลายร้านก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วคือคุณผู้ชมเวลาไปห้างบางคนบอกอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเรานะมันเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยดิฉันลองไปทดลองด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ
ยังไงก็ตั้งใจก็แล้วกันนะช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ยยอดมันจะได้เป็นศูนย์แบบนี้ไปหลายๆวันทุกวันและตลอดไปนะจ๊ะ